มีคนไปเจอน้องแมวตัวหนึ่งเนี่ยมันกำลังถูกงูเหลือมรัดและเขมือบ
นาทีชีวิตจริงแล้วแมวตัวนี้จะรอดหรือเปล่าไปเอาใจช่วยกันหน่อยค่ะ

ตายแล้ว

อยู่นะดาว ดาวมาเอามันก่อน
สู้นะลูกนะ จะหายแล้วล่ะ โอ้

เร่งช่วยชีวิตนวดก่อนเลยนะคะ
หลังจากที่เจ้าของเนี่ยมาเจอภาพเหตุการณ์นี้ต่อหน้าต่อตา
ทำเอาตกออกตกใจค่ะเพราะว่าเห็นงูเหลือมกำลังรัดและเขมือบกินแมวที่ตัวเองเลี้ยง
เนี่ยจังหวะนี้คุณผู้ชมแมวมันโอ้โหนิ่งแล้วนะ
ตัวเกร็งแข็งทื้อน้องเนี่ยกอดกันร้องไห้สุดท้ายไปช่วยออกมาได้

ทำยังไงทีนี้บีบนวดสิคะ

แบบนั้นเลยค่ะให้มันเนี่ยได้มีออกซิเจนให้เลือดได้ไหลเวียนทั่วร่างกายนะคะ
จากที่น้องดูนิ่งหมดสติมันเริ่มกลืนน้ำลายเริ่มพงาบพงาบ
เริ่มแบบเหมือนกับเอาออกซิเจนหายใจเข้าสู่ตัวมันแล้วนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมบอกเลยนะว่ามันรอ

บอกว่าชีวิตน่ะจริงสมฉายายแมวเก้าชีวิตเลย

คลิปที่เห็นเนี่ยคือผ่านจากเหตุการณ์วันนั้นมาสักประมาณสักสองวันเท่านั้นเอง
หายใจหายคอไม่สะดวกเลย
เนี่ยค่ะ รอดปลอดภัยกลับมาสนและแข็งแรงได้ตามปกติ

บางทีมันเห็นงูใช่ไหมมันก็จะไปเล่นกับงูตามภาษาแมว

นมันก็ดูนึกว่างูเป็นเส้นเหมือนกันนะ
เอาจริงเวลาแมวมันเจองู
ถ้าเป็นตัวเล็กไอ้งูคงงูเขียว

ไม่ใช่ปัญหาหรอกมันก็ไปเล่นตามภาษา

ใช่ไหมแต่ไปเจองูเหลือมเนี่ย

ใช้ไปแล้วหนึ่งชีวิตเหลือ เหลือแปดชีวิต